ตระเวนบนผิวน้ำโดยใช้เรือยางของตำรวจน้ำขับสำรวจอย่างต่อเนื่อง
ก็มีการสันนิษฐานกันว่าระยะเวลาการทิ้งมันนานกว่า ยี่สิบสอง วัน
ชิ้นส่วนอาจจะถูกลอยพัดไปอืดขึ้นมาก่อนอยู่บนผิวน้ำแล้วก็ลอยไปไกลจากจุดที่ผู้ต้องหาอ้างว่าโยนทิ้งไป
ซึ่งทีมลาดตระเวนเนี่ยต้องขับเรือสำรวจออกไปหลายสิบกิโลเพื่อค้นหานะครับ
ปฏิบัติการในวันนี้มีการสับเปลี่ยนกำลังกันครับหน่วยกู้ภัยในพื้นที่ก็มีการสับเปลี่ยนกำลังกันตลอดสามวันที่ผ่านมา
ต้องค้นหากันทั้งวันทั้งคืนทีเดียวตำรวจจึงประสานงานขอความช่วยเหลือจากชุดประดาน้ำ
มูลนิธิร่วมกับตันยูที่กรุงเทพไปช่วยค้นหาอีกกว่าสี่สิบคน
ร่วมกับนักประดาน้ำของตำรวจน้ำ การค้นหาในวันนี้เป็นการงมซ้ำในจุดเดิมแล้วก็ต่อหม้อใต้สะพานทั้งสองฝั่ง
เพราะเชื่อว่าถ้าเกิดว่าโยนทิ้งจริงๆเนี่ยมันจะมีเศษชิ้นส่วนน่าจะจมอยู่ใต้น้ำที่ยังไม่ลอยออกไปไกลก็ได้
ทางนี้ก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติการเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้จุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับ
เพื่อให้เปิดทางให้สามารถค้นหามร่างและช่วยคุ้มครองให้ทุกคนนั้นปลอดภัย
หัวหน้าชุดประดาน้ำได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่า
ทางชุดเนี่ยช่วยสนับสนุนในภารกิจการนำนักประดาน้ำสิบสองคนและเรืออีกหนึ่งลำไปช่วย
โดยงมซ้ำจุดเดิมที่ผู้ต้องหาอ้างว่าโยนทิ้งเอาไว้อย่างละเอียด
ส่วนเรือสนับสนุนภารกิจลาดตระเวนบนผิวน้ำจะออกไปไกลที่สุดครับ
คาดว่าอาจจะไปถึงชายนาฏเพราะเชื่อว่าถ้าเกิดว่าร่างลอยขึ้นมาแล้วเนี่ย
ที่เศษกระดูกชิ้นส่วนอื่นสองชิ้นที่พบเมื่อคืนนั้น
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกรามรถหอมเป็นผู้กำกับการสี่กอง

ก็บอกว่าตอนนี้ชุดค้นหานำชิ้นส่วนกระดูกอีกหนึ่งชิ้น
เอาไปแล้วก็สันนิษฐานว่ามีลักษณะคล้ายกับชิ้นส่วนของกระโหลกมนุษย์
เนื่องจากว่ามีรอยโค้งเว้าแล้วก็มีร่องรอยการถูกเผาไหม้
ก็จะมีการส่งไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ระบุให้ได้ว่าเป็นชิ้นส่วนของใคร
นะที่พบก่อนหน้านี้ที่วัดไซใต้จุดที่ผู้ก่อเหตุนั้นนำมือถือไปโยนทิ้งแม่น้ำปิง
เมืองต้นพบว่าเป็นโทรศัพท์มือถือของกลุ่มผู้ต้องหาที่ใช้โทรติดต่อพูดคุยกันในช่วงที่ก่อเหตุ
แล้วก็ใช้โทรศัพท์โทรไปข่มขู่ผู้พิพากษาด้วย
ตำรวจก็นำหลักฐานทั้งหมดเก็บเอาไว้ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อรวบรวมในการดำเนินคดีเพิ่มเติมต่อไปนะครับ